มาติดตามความคืบหน้าคดีกำนันนกนะฮะ

ไปดูบรรยากาศการแถลงข่าวในตอนนี้เลยครับ
คดีฆ่า แล้วก็คดี หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ
ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้มอบหมายทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ทำการ สืบสวนสอบสวนต่อไปนะครับ
ในภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับ
ในรายละเอียดของทุกท่านก็ผมเชื่อว่าทุกท่านก็ตามข่าวอยู่ตลอดนะครับ

วันนี้ที่มาแถลงข่าวเน้นเรื่องของการตอบคำถามนะครับ
ผมเชื่อว่าทุกท่านมีคำถาม มากมายนะครับซึ่ง
ซึ่งเราก็จะให้ คำชี้แจงนะครับ
เพื่อให้ให้ทางสังคมทางสื่อและทางสังคมเนี่ยได้ ได้ทราบถึงข้อเท็จจริงที่เราคิดว่า เราให้ได้นะครับ
เดี๋ยวทางประชาพันธ์ดูทีละคนแล้วกันนะครับ

ครับผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับ คือคดีเนี่ยเริ่มต้นมาจากสภ.เมืองนครปฐมนะครับ
ซึ่งคดีคดีเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไปเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลนะครับ
แล้วก็เป็นคดีที่มันอุกอาจอุกชะกันรุนแรงนะครับ
ซึ่งเป็นหน้างานของตำรวจกองปราบหรือตำรวจสอบสวนกลางอยู่แล้วนะครับ
ทุกท่านคงทราบคดีที่ซับซ้อนคดีที่มีผู้ผู้มีอิทธิพลมาเกี่ยวข้องนะครับ
มันเป็นหน้างานของกองปราบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไมถึงต้องเป็นหน้างานของกองปราบ
เพราะว่าตำรวจท้องที่เนี่ยอาจจะต้องทำงานในพื้นที่
ไปเจอผู้คนในพื้นที่การทำงานอาจจะยากลำบากนะครับ
หรือไปถึงไปถึงอัยการถึงศาลเนี่ยอาจจะมีการถูกรบกวนมาจากอิทธิพลท้องถิ่นนะครับ
ก็การทำคดีจากส่วนกลางมันน่าจะโปร่งใสและทำได้ชัดเจนที่สุด
ทำได้ตรงไปตรงมาตามพยานหลักฐานตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องเรื่องปกติของสำนักงานแห่งชาติอยู่แล้วครับ
นะครับไม่ว่าจะทางหลวงกองปราบนะครับเข้าไปทำในวันแรก
ทางตำรวจภูทรภาคเจ็ดหรือ
นะครับเนื้อเรื่องเนี่ยก็มีการ ถ่ายทอดกันอยู่ตลอด
มีการประชุมร่วมมีการประสานงานกัน
คิดว่าไปในทางแนวทาง เดียวกันอยู่แล้วนะครับ

ว่าไปตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นครับ
ท่านครับคดีนี้เนี่ยครับมันมีเรื่องของหนึ่งห้าเจ็ดด้วย
เรื่องของการให้การช่วยเหลือไม่ให้การช่วยเหลือ
ตกลงแล้วนิยามของทางบชกเนี่ยครับว่า
ตำรวจคนไหนให้การช่วยเหลือ
หรือไม่ให้การช่วยเหลือผู้เสียชีวิตเนี่ยครับ
มันเป็นยังไงกันแน่ครับตกลงคือต้องให้การช่วยเหลือ
ผู้ได้รับบาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตไหมต้องแตะตัวเลยไหม
หรือยังไงครับ อยากให้ให้นิยามนิดหนึ่งครับ
ก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่า
เราได้ดำเนินคดีกับตำรวจไปแล้วหกนาย
ชุดแรกนะครับซึ่งจากพยาหลักฐาน
เราเชื่อว่าเราเห็น
เราได้ข้อมูลมานะครับว่า
หกคนเนี่ยเขามีพฤติการที่ไปช่วยเหลือ
ซ่อนเร้นอำพรางนะครับ
กับกลุ่มผู้ต้องหาหรือว่าพยาหลักฐาน
ที่เป็นการช่วยให้ผู้ต้องหาพ้นการกระทำผิดนะครับ
อันนี้ก็เราได้ดำเนินการไปแล้วนะครับ

เป็นเรื่องที่เราพินากันเมื่อกี้ที่ประชุมก็ได้ถกกันเรื่องนี้นานพอสมควรนะครับ

เราจะต้องพิจารณาอยู่สองประเด็นใหญ่ๆนะครับ
หนึ่งก็คือเรื่องข้อเท็จจริงนะครับ
ข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
วันเกิดเหตุก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุนะครับ
เกิดอะไรขึ้นบ้างต้องได้ข้อที่จริงที่มันชัดเจนมาขึงให้ชัดนะครับ
ถ้ายังไม่ชัดเจนก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้นะครับ
ประเด็นที่สองก็คือเรื่องข้อกฎหมายนะครับ
ก็จะตอบคำถามเมื่อกี้นะครับ
เรื่องข้อกฎหมายคำว่าหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ย
มันก็มีเจตนาพิเศษในในมาตรานี้นะครับ
อันนี้ มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องต้องถกกันพอสมควรนะครับ
ว่าพฤติกรรมแค่ไหนถึงเรียกว่าหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ

บางคนไม่ทำอะไรเลย ออกไปเลยจากที่เกิดเหตุนะครับ
แบบไหนที่เรียกว่าเป็นความผิดตามมาตรา
ขออนุญาตเรียนว่าขอเวลาในการไป ไปหาลือกับ ทั้งในตำรวจเอง
แล้วก็ในในส่วนของผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายในทุกด้าน
เพราะว่าเรื่องมันค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับ
มันก็มี มี แนวทางได้หลายแนวทางนะครับ
ก็เมื่อกี้ก็หาเรือนที่ประชุมแล้วก็ข้อสรุปเป็นแบบนี้ครับ
จะมีการออกหมายจับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่มเติมอีกไหมครับในข้อหาต่างๆ
ก็เรียนว่าอย่างนี้ครับว่าเมื่อข้อเท็จจริงแล้วกฎหมาย ยุตินะครับ
ก็จะพิจารณาว่าใครที่มีความผิดก็จะออกหมายจับตามนั้นนะครับ

คำถามแรกคือตำรวจที่จะถูกเรื่องหนึ่งห้าเจ็ดนะคะ
ก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวว่า สิบสาม หรือว่า สิบสี่บวกหนึ่ง คือรวมผู้กำกับเบิ้มด้วย

แล้วก็ข้อที่สองคือร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์สวปรองสวปของสภ.เมืองนครปฐมที่มีภาพว่าไปช่วยนะตอนแรก
แล้วอีกทีหนึ่งก็คือไปปิดจุดกลับรถให้กำนันนกค่ะ
อันนี้เราตีความกันหรือยังว่าผิดหรือไม่ผิด

เรียนอย่างนี้นะครับว่า วันนี้ทางทางสอบสวนกลางเนี่ยก็ จริงๆรับมาตั้งแต่วันที่สิบห้า นะครับ
เรื่องของหนึ่งห้าเจ็ดคดีหนึ่งห้าเจ็ดเพิ่งโอนมานะครับ
ก็โอนตามจากคดีฆ่ามานะครับ
แล้วเรื่องกล้องวงจรปิดเราก็ได้ดูแล้วนะครับ
แต่จะเรียนว่ามันก็มีรายละเอียดเยอะมากนะครับ
เราจะถอด รายละเอียดจากกล้องวงจรปิดมานะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะสรุปว่าใครผิดหรือยังไม่ผิดเนี่ย
ขอเวลาในการดูอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ว่าขอดูข้อเท็จจริงกับข้อข้อกฎหมายนะครับ

ตำรวจทั้งหมดที่เหลือเนี่ยเราจะขอดูขอดูรายละเอียดนะครับ
เมื่อได้ เราเราจะเร่งให้เร็วที่สุดนะครับ
จะเร่งให้เร็วที่สุดทำไงเพื่อได้ครบปุ๊บเราก็จะเราก็จะสรุปแล้วจะมีแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แสดงว่า สิบสาม สิบสี่ ชื่อที่เปิดออกมาตอนแรกก็อาจจะยังไม่ใช่คนที่ถูกแจ้งข้อหาเหรอคะ
เรียนว่าอยู่ระหว่างพิจารณาครับ
ก็รับมานะครับก็เป็นเรื่องที่ทางอาจจะทางสำนักงานชาติหรือทางนครปฐมเขามีแนวทางนะครับ
มีแนวทางแต่ทางเราพอรับสำนวนมาเนี่ยเราก็รับแนวทางมาพิจารณาต่อนะครับ
อาจจะเป็นตามนั้นก็ได้หรืออาจจะเพิ่มเติมหรืออาจจะน้อยลง เรียกว่าเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ
อยู่ระหว่างพิจารณาเพราะว่า ทางทีมที่ประชุมกันเมื่อกี้เนี่ยก็ไม่อยากจะตัดสินใจอะไรโดยที่ข้อมูลไม่ครบนะครับ
ไม่ว่าทั้งเรื่องข้อได้จริงหรือข้อกฎหมาย การที่ตัดสินใจไปแล้ว มันก็จะไปกระทบกับคนอื่น
เราอยากให้เป็นไปอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผมผมเชื่อว่า เราไม่ได้รีบขนาดนั้นนะครับ
คือ ที่ไม่รีบเนี่ยไม่ใช่ว่า จะไม่จะทำช้านะครับคือเราจะทำเร็วที่สุด
ที่บอกว่าตอนแรกไปช่วยปรากฏภาพที่รองโจ๊กแถลงแล้วอีกทีนึงคือไปปิดจุดกลับรถให้กำนันนก
อันนี้ได้มีการคุยข้อเท็จจริงกันไหมคะ
ผมแยกเป็นสองส่วนนะถ้าถ้าตามพฤติการที่ว่าเนี่ย
เรื่องช่วยก็ส่วนช่วยแต่ถ้าไปช่วยกำนันนกเมื่อไหร่
มีความผิดทันทีนะครับก็ก็ถ้าเมื่อไหร่มีความผิด
ดำเนินคดีแน่นอนนะครับทุกคน ทุกคนเนี่ย
ไม่ว่าจะยศตำแหน่งอะไรยังไงรับประกันว่า
ถ้าจากข้อที่จริงแล้วกฎหมายเป็นความผิด
ดำเนินคดีออกหมายจับดำเนินคดีแน่นอนครับ
แล้วเบื้องต้นทราบไหมคะว่าเขาไปปิดจุดกลับรถ
หรือจริง ๆ แค่กลับบ้านทางเดียวกัน
กองปราบ เบื้องต้นจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ คือในคำให้การเนี่ยเขาบอกว่าเขาไป
ปิดรถ แต่รายละเอียดเนี่ยเราพบว่าเขาตามกำนันไปที่บ้านครับ
ซึ่งในข้อที่จริงตรงนี้ก็ต้องตรวจสอบให้ละเอียดตาม
วสูตรของท่านผู้การสอบสวนกลางอีกทีหนึ่งครับว่า
ระหว่างนั้นมีแวะมีไปหาใครยังไงอีกหรือเปล่า
มีเส้นทางมีการโทรศัพท์ติดต่อใครยังไงอีกหรือเปล่าครับ
ก็คือถ้าข้อเท็จจริงยืนยันตรงนั้นก็ยืนยันว่าดำเนินคดีแน่
ครับ ท่านครับในส่วนของคุณตำรวจที่ไปร่วมงานในวันที่หกกันยายนเนี่ย
เข้าไปในฐานะของตำรวจหรือ เลิกเวรออกเวรปฏิบัติหน้าที่แล้วฮะ
อันนี้น่าจะเชื่อว่าเป็นงานเลี้ยงนะครับเหมือนกับกินไปกินข้าว
ไปทานข้าวกันนะครับไม่ได้ไปทำหน้าที่ไม่ได้ไปราชการ
ไปไปแบบส่วนตัวครับ แล้วแล้วการที่เขาเห็นการกระทำผิดซึ่งหน้า
บางอย่างเนี่ยถึงแม้เข้าไป นอกเวลาราชการหรืออะไรต่างเนี่ย
ในเมื่อเห็นความผิดซึ่งหน้าแล้วเนี่ยเราจะพิจารณาตรงนี้ได้ไหมว่าเขา
ละเว้นหรือไม่ละเว้นเพราะปกติเห็นผู้กระทำความผิดแล้วเนี่ย
แม้กระทั่งยศพลตำรวจเนี่ยมันมีดีกามาว่า
ก็สามารถจับได้และจับโดยชอบ ครับก็เห็นด้วยนะครับว่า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

ท่านครับในส่วนของตัวท่านภูมิกับเมื่อสักครู่ครับเรียนเรียนสอบถามเป็นความรู้ว่า
กรณีพฤติการของเขาที่เขาเห็นหน้าคนที่ยิง แล้วมีการอ้างบอกว่านัดแรกเนี่ยเป็นการยิงปืนขึ้นฟ้า
และนัดต่อมายิงห้าบวกสอง ลักษณะการกระทำแบบนี้
ในการสนับสนุนผู้กระทำความผิดถึงแม้จะตัวเองจะช่วยเหลือหรือไม่ช่วยเหลือฮะ
เดี๋ยวขอคำถามอีกครั้งครับหมายถึงว่าเขาให้การหรือยังไงนะครับ เขาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวครับ ให้ คือ เรา ต้องเรียนว่า

เราต้องการให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ไม่ ไม่แม้แต่ตำรวจหรือ ประชาชนที่อยู่ในงานนะครับ
ตรงนี้ เราเน้น เราเน้นเรื่องข้อเท็จจริงมาก
ว่าจริงตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็พยานหลักฐานที่เกิดขึ้น
ข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับ ต้องต้องเรียนว่า
ณเวลาที่มีการยิงกันเนี่ยนะครับ
มีเจ้าที่ตำรวจเนี่ยไปดึงปืนออกจากมือ ของ ไอ้หน่อง

ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่จะตัดว่า
เจ้าหน้าที่บางส่วนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ

งั้นในที่ประชุมของเราเนี่ย
คือเดี๋ยวเราจะไล่เรียงตัวแต่ละคนไปเลยนะครับ
แล้วคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยทั้งวิ่งหนีทั้งอยู่ทั้งอะไรพวกเนี้ย
ทำอะไรตอนไหนอะไรยังไงนะครับ
ผมว่าข้อเท็จจริงตรงนี้มันจะเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แล้วก็ชี้ชัดว่าใครจะเข้าหนึ่งห้าเจ็ดหรือไม่เข้า
เพราะฉะนั้นท่านผู้จัดการเนี่ยท่านท่านเร่งตรงนี้อย่างด่วนนะครับ
ทุกคนก็ต้องไปไล่รายละเอียดของแต่ละคน
ที่เป็นเป้าที่จะเข้าหนึ่งห้าเจ็ดหรือเปล่า
เพราะว่าข้อที่จริงเนี่ยมีการเอาปืนแล้วก็ ควบคุมตัวหน่องไว้นะครับ
แล้วก็พาเดินเข้าไปที่บ้าน
ตรงนี้นะครับมันเป็นอะไรที่เราเราต้องมาพิจารณาร่วม
ร่วมนะว่าเราจะดำเนินคดีกับใครบ้างหรือหรือมันขาดจากตรงนั้นไปนะครับ
ก็ขอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวความชัดเจนมันจะมา
คือขอดูข้อเท็จจริงก่อนนะครับ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งเลยเถิดไปตรงนั้นนะครับ
เพราะว่าเราถ้าทำอะไรผิดไปเนี่ย
มันก็จะเป็นการที่ ไม่รอบครอบ
แล้วก็เป็นการให้ร้ายคนอื่นนะครับ
แล้วก็ไม่ให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับ
แล้วก็บอกบอกผู้สื่อข่าวไว้เลยว่า
หลายอย่างเนี่ยเราต้องแยกคนผิดกับคนไม่ผิดไว้นะครับ
อย่างเช่น พ่อแม่ของของกำนันเนี่ย

ตำรวจบางส่วนเนี่ย ผม
ผมบอกเลยว่าเมื่อเสียงปืนดังขึ้นเนี่ย
สติสัมปชัญญะของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ
ใครจะวิ่งออกไปมั่งใครจะยืนดูมั่ง

คำว่าหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยนะครับผมว่า
ถ้าการสอบสวนมันปรากฏว่า

มันก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วนะครับ
หรือผู้กับวชิราเนี่ยนะครับ
รักษาการผู้การทางหลวง

คือวชิราผู้กับเบิ้มเนี่ยเสียชีวิตไปนี่นี่เป็นส่วนของผมเองนะครับ
ผมก็อยากจะวิงวอนนะครับ ว่าคนที่เสียชีวิตไปเนี่ย
มันไม่ได้สามารถที่จะมาแก้ตัวเองได้เลยว่า ตัวเองผิดไม่ผิด
แต่เราเห็นกล้องแล้วนะครับแล้วเราก็อ่า
ผมเนี่ยได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ หลาย ๆ คนที่ช่วยนะครับ
ผมผมมีความเชื่อว่า พล ผู้กับเบิ้มเนี่ย
นะครับ ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ ณเวลาเกิดเหตุเนี่ย
ได้เข้าไปประคองร่างของสารวัตรสิวนะครับเขาเขาไปหิ้วที่เท้านะครับ
ส่วนส่วนไปส่วนตัวเนี่ยก็เป็นตำรวจสองคน เมื่อเขาเข้าเดินเข้าไปช่วยแล้วเนี่ย
แล้วสั่งการด้วยเนี่ยนะครับก็มีลูกน้องเนี่ยเข้ามาสวมแทน
แล้วก็พาไปสามคน ตรงเนี้ยมันเป็นเป็นข้อที่จริงที่เกิดขึ้น
จากการให้ปากคำนะครับก็ตรงเนี้ยผมขอความเป็นธรรมให้
ผู้กับเบิ้มด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องไปพิจารณา
ในข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานนี้ว่ามันจะเข้าหนึ่งห้าเจ็ดหรือเปล่านะ
แต่แต่เท่าที่พยานหลักฐานที่มันปรากฏนะครับ
ผู้กับเบิ้ม พาคนเจ็บ พันตำรวจโทวสินเนี่ย
ไปที่โรงพยาบาลนะครับ ไปที่โรงพยาบาลนะครับ
ภาพเนี่ยมันปรากฏอยู่นะครับผมก็เตรียมมาด้วยเพื่อ
ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ไปแก้แก้ตัวให้คนที่ตายไปแล้ว คนที่ตายไปแล้วเนี่ย
ถ้าเขาทำหน้าที่สมบูรณ์ของเขาแล้วนะครับแล้วก็
เขารับผิดชอบในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับก็ขอ
ในส่วนของผลการผลของสำนักงานพิสูจน์ตำรวจ
พิสูจน์หลักฐานตำรวจเนี่ยตอนนี้บางส่วนมาถึงทางพนักงานสอบสวนยังฮะ ผล
ผลตรวจอะไรต่างมีมีมาถึงคุณตำรวจบ้างยังฮะ
หมายถึงว่าประเด็นว่าที่เขาฆ่าตัวตายใช่ไหมครับว่า
ในส่วนของที่เกิดเหตุนะครับยกตัวอย่างเช่นมีกระแสข่าวว่า
หยดเลือดบนรองเท้าของภูมิกับเบิ้มตรงนี้มีไหมฮะ
คือคดีฆ่าตัวตายนะครับก็อาจจะมีในโลก
วันเกิดเหตุครับวันที่ ครับ เอาวันเกิดเหตุใช่ไหม วันเกิดเหตุ ก็ตอบ คือคือวันเกิดเหตุเนี่ย
ผมขอตอบแทนนะครับ ผมเนี่ยเข้าไปที่เกิดเหตุ
ซึ่งยังไม่อยากบอกว่าใครช่วยอะไรตรงไหนบ้าง
เดี๋ยวมันจะหาว่าเป็นการช่วยเหลือกันนะครับ
ผู้กับเบิ้มคนหนึ่งแหละ ที่ผมเห็นเลือดที่แขนเขา
ยังยังมีติดอยู่กับเสื้อนะครับ
ผมผมไม่ได้ให้การช่วยเหลืออะไรแต่ผมผมพูดตามข้อที่จริงนะครับ
ถ้าเรื่องนี้มันต้องว่ากันตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
ส่วนผลการตรวจเติดอะไรยังไงเนี่ย นะครับ
ก็ขอให้คุยกันเรื่องพนักงานสอบสวน
เสริมเสริมนิดนึงครับก็จะเน้นอีกทีว่าตอนนี้ข้อเท็จจริงมันยังไม่นิ่ง
นะครับมันยังไม่นิ่งหมายถึงว่าสิ่งที่แต่ละคนเห็นแต่ละคนให้การ
นะครับ มันต้องเอามารวบรวมกันเพื่อให้มันตกผลึกว่า
อย่างที่รักษาการผู้การทางหลวงบอกว่า มีการเอาปืนจากไอ้หน่องแล้ว
ควบคุมแล้วในในข้อที่จริงเนี่ยจากพยานหรือจากกล้องวงจรปิด
หรืออะไรต่างเนี่ยมันมันตกผลึกมันจะเป็นอย่างไร
มันจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมหรือว่ามันเป็นการช่วยกัน
หรือมันยังไง อันเนี้ย ผมคิดว่าต้องต้องต้องดูรายละเอียดให้มันสมบูรณ์ก่อนนะครับ

ตกลงแล้วกล้องวงจรปิดสองตัวที่บอกว่ามีการปิดหรือกู้ได้หรือไม่ได้
ตกลงทางบชกเราสามารถจะกู้มันกลับมาได้ไหม
ฮะหรือมันมีการปิดจริงไหมฮะโดยกำนันนกนะฮะ
ในเบื้องต้นนะครับในบริเวณที่เป็นพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
มีกล้องทั้งหมด สิบห้า ตัวนะครับ เป็น เอ็น วี อาร์ ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยหนึ่งตัวนะครับ
มีการถอดเอาไปทิ้งนะครับ เราก็สืบสวนซักถามจน
กลุ่มผู้ต้องหารับสารภาพว่าเอาไปทิ้งที่ไหนอย่างไรก็ไปกู้มานะครับ
ว่าไปทิ้งน้ำนะครับก็ส่งพอถอตำรวจนะครับ
ไปกู้ก็กู้มาได้นะครับ จากการกู้มาได้เนี่ย
สิบห้ากล้องเนี่ยเป็นกล้องที่ เป็นกล้องที่
เชื่อว่ามันเสียมานานแล้วเนี่ยประมาณสองกล้องนะครับ
แล้วก็ อีกกล้องหนึ่งเนี่ยเหมือนกับมันบันทึกไม่ได้นะครับ
ก็เหลือสิบสองนะครับพอสิบสองเนี่ย
มีกล้องตัวหนึ่งที่ที่เวลามันหยุดไปนะครับ
ก็คือตอนสิบโมงกว่าของวันเกิดเหตุนะครับ
ซึ่งอันนี้เราก็เป็นข้อสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็ต้องเรียนว่าตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบในทุกๆด้านนะครับ
กำลังกำลังดำเนินการอยู่นะครับว่ากล้องตัวนี้ซึ่งเป็นกล้องสำคัญนะครับ
ที่ สาดไปที่บริเวณงานเลี้ยงนะครับ
ถ้าสมมติฐานก็ หนึ่งทาง เจ้าบ้านมีการ หยุดกล้องตัวนี้หรือเปล่า
นะครับ เพราะว่าเป็นบริเวณจัดงานเลี้ยงนะครับ
หรือสอง มีการไปลบทำลาย หลังเกิดเหตุหรือเปล่านะครับ
เราตั้งสมมติฐานไว้ อยู่ระหว่างตรวจสอบ
ในทุกๆด้านเท่าที่เราทำได้ครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยครับ
กำนันนกสามารถที่จะลบได้เองได้ไหมครับ หรือว่ามันต้องเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้หรือว่าลบกล้องวงจรปิด
คือในทางเทคนิคเนี่ยพอลบได้แต่ว่าเรา จากการสืบสวนเนี่ย
เราดูแล้ว มันใช้เวลาไม่นาน ในการถอดเซิร์ฟเวอร์แล้วไปทิ้งน้ำ
เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่ากำนันนกไม่น่าจะลบในขณะนั้น มันมันเร็วไปแล้วก็ในจังหวะที่ฉุกละหุกเนี่ยไม่น่าจะทำให้ได้เร็วขนาดนั้น
นั่นแปลว่าอาจจะมีบุคคลอื่นลบให้กำนันนกใช่ไหมฮะ ก็เป็นหนึ่งในสมมติฐานนะครับ
ก็เป็นหนึ่งในสมมติฐาน คืออาจจะหยุดกล้องตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุเลยก็ได้นะครับ
เพราะเป็นจุดจัดงานเลี้ยงนะครับหรือมีการลบทีหลังนะครับ
ซึ่งตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะครับยังตอบไม่ได้
เราเห็นถึงขนาดนั้นเลยไหมครับว่าบุคคลที่ไปลบเนี่ยเป็นใครฮะ

นี้เรายังไม่รู้เลยว่ามันมันลบหรือมันปิดสวิตช์หรือมันมันหยุดไว้ก่อนนะครับ
อยู่ระหว่างไล่กล้องทั้งหมดที่คือกล้องนี้กล้องมันก็ยังเหลือดูได้อยู่สิบเอ็ดตัวนะครับ
ก็บริเวณพื้นที่ทั้งหมดเราก็เห็น คนเข้าออกจากบริเวณงานไปพื้นที่ต่าง
เราเห็นตรงนั้นอยู่นะครับแต่กล้องตัวที่เป็นพื้นที่จัดงานจริงๆยังไม่เห็นนะครับ
มันหยุดไปตอนสิบโมงก่อนสิบโมงเนี่ยเห็นนะครับหลังสิบโมงเช้าไม่เห็น
กล้องที่มีอยู่นะครับเห็นวินาทีที่มีการสั่งการเลยไหมครับ
ก็กล้องตัวที่หายไปเนี่ยคือกล้องที่เป็นพื้นที่จัดงานเลี้ยงนะครับ
กล้องตัวนี้มันหยุดไปเนี่ยสิบโมงกว่า
เราไม่มีข้อมูลเรายังไม่ได้ข้อมูลครับอยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้น
เรามั่นใจนะครับเรามั่นใจว่าพยานหลักฐานต่างๆที่เราได้มานะครับถึงแม้ว่า
สมมุติว่ากล้องกู้ไม่ได้

อาวุธปืน

คดีนี้เราเราสามารถ

นะครับ เรามั่นใจ
ตอนนี้ยังไม่ด่วนสรุปยังคือจะพูดว่ายังไม่อยากด่วนสรุปหรือยังไงครับ
คือผมจะบอกว่าย้ำอีกทีว่าผมไม่ใช่ไม่รีบ

แต่ณวันนี้เนี่ยเชื่อว่าข้อที่จริงกับข้อข้อกฎหมายยังไม่นิ่ง

กล้องตัวที่เกิดที่ที่จุดที่งานเลี้ยงเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่ได้นะครับ
มันหยุดไปตั้งแต่ประมาณสิบโมงเช้านะครับ
เพราะฉะนั้นข้อได้จริงเนี่ยที่มันเกิดขึ้นยังไม่นิ่งนะครับ
อย่างเช่นมีคำให้การบอกว่าคนนี้ไปช่วยคนเจ็บ
มันจริงหรือไม่จริง เราก็ยังไม่รู้ ถูกไหมครับ
มันก็จะต้องมีการซักถามพยานหลายคน
มีการดูพยานหลักฐานต่างมีวิทยาศาสตร์มีอะไรที่เรามายืนยันได้
เราจะได้เชื่อว่าคนนี้พูดจริงคนนี้พูดไม่จริง
วันนี้ถ้าเกิดเราด่วนสรุปไปเลยเนี่ย ผมว่า มันก็ไม่แน่น นะครับ
ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าคดีแรกคดีฆ่าเนี่ย
ทางกองปราบเป็นผู้ขอคดีโอนมา เพราะเราเชื่อเป็นคดีเป็นผู้มีอิทธิพล
คน นะครับ อันเนี้ย ทาง
กองปราบขอมาเพราะเห็นเป็นผู้เป็นคน
กลัวว่าถ้าเกิดปล่อยให้ท้องที่ทำอาจจะโดยศักยภาพหรืออะไรต่าง
อาจจะไม่ไม่สมบูรณ์นะครับ
เราก็เลยจะมาทำเราก็จะทำได้เต็มที่เราไม่เกรงกลัวผู้มีอิทธิพลนะครับ
ส่วนในคดี หนึ่งห้าเจ็ด เนี่ยเป็นคดีที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นะครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศการแถลงข่าวนะครับที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะฮะ
นำโดยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
มีการแถลงเอาไว้น่าสนใจนะฮะโดยเฉพาะการตั้งคำถามนะครับเรื่องของการเอาคดีเนี่ยโอนคดีมาทางกองบังคับการปราบปราม
ให้ทางสอบสวนกลางนั้นดูแลนะครับสาเหตุเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับที่รับผิดชอบคดีก็คือสพมนครปฐมและคดีนี้เนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับพวกผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เยอะพูดง่ายคือกลัวว่าเดี๋ยวจะไปเจอผู้มีอิทธิพลข่มขู่ไปเจอต่ออะไรต่างเหล่านี้นะฮะก็เลยโอนมาทางส่วนนี้
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าจะเอาผิดกับนายตำรวจคนไหนบ้าง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดก็คือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ อย่างเช่นพากำนันนกหลบหนี หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบอย่างเช่น พอเกิดการยิงปุ๊บไม่มีการคุมตัวทางนายหน่อง นะฮะหนีแยกย้ายกันไป อันนี้เดี๋ยวต้องไปไอืม ใช่ค่ะ อืมอืมใช่ ค่ะ ล่กันอีกทีนึง นะครับว่ามีนายตำรวจคนไหนบ้างที่เข้าข่ายนี้โ ท อืมใช่
ษสูงสุดของมาตรานี้นะฮะ สิบปีนะ ปรับอีก สองแสน บาทสูงสุดนะครับ เดี๋ยวรอติดตาม นะครับ อืมใช่ค่ะค่ะ ท่านก็ ตอบว่ากำลังจะต้องหาไปพูดคุยกับหลายๆส่วนดู เรื่องกฎหมายด้วยว่าใครเข้าข่ายมาตราหนึ่งห้าเจ็ดบ้างที่ ทำผิดตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรา อืม ครับ